คู่นี้จะบอกว่าแค่ไปคอมเมนต์อวยพรวันเกิด
ก็คิดตะเลิศกันไปถึงขั้นว่าเออจะรีเทิร์นนะคะ
หลังจากที่เลิกรากันไปแต่ความรู้สึกดีเนี่ยยังมีให้กันอยู่เสมอ
นะคะสำหรับอดีตคนเคยรักคู่นี้
เพราะอะไรวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยสิบเอ็ดเมษายนวันเกิดของสาวธิสาเขา
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนคนนี้เสมอ
อีกทั้งยังแสดงความดีใจกับสิ่งดีที่ตอนนี้พรั่งพรูเข้ามาสู่ชีวิตของฝ่ายหญิงทุกอย่างนะคะ
งานนี้ที่สาก็บอกเลยว่าก็เป็นการอวยพรแบบเพื่อนที่ดีเท่านั้นเอง
ค่ะยังไม่มีรีทงรีเทิร์นนะคะโอกาสที่จะรีเทิร์นตอนนี้ยังริบหรี่อยู่นะคะ
ไร้แววเลยเพราะว่าเป็นแบบนี้มีความสุขดี
ทั้งนี้หลายคนมองว่าอ้าวพอที่สาไม่รีเทิร์นเพราะอะไร
เพราะว่าที่ศาลตอนนี้กำลังมีข่าวว่ากิ๊กกักกันอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหรือเปล่า
มิคทองระยะตอนนี้เข้าออกบ้านได้แบบสบายเลย
สนิทอะไรกันขนาดนั้นขายขนมจีบถึงบ้านหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เราไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาได้เขาเพิ่งทักมาก่อนช่วงก่อนวันเกิดอะไรแค่นั้นเองค่ะ
แล้วก็พอวันเกิดเราเขาก็เลยอวยพรแค่นั้นแหละ
เขาขออนุญาตก่อนว่าลงรูปได้ไหมอะไรอย่างนี้
เราก็บอกว่าเอาได้สิไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นวันเกิดเรา

ก็เขาโสดไงค่ะก็เขาก็อาจจะมีเปิดโอกาสให้ตัวของเขาเอง
เราก็โสดค่ะคือนะตอนนี้เราสบายใจที่จะเป็นแบบนี้ค่ะก็คงจะเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
ค่ะมิครยาเข้าบ้านเราไงครับ
ไม่คือคือจริงบ้านนั้นเป็นบ้านใหม่ค่ะที่กำลังทำอยู่
หมู่บ้านนั้นเนี่ยคือมีนักแสดงหลายคนอยู่ค่ะรวมถึงมิกด้วย
ใช่เพื่อนบ้านกันค่ะใช่